ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็จะเห็นน้ำจิตน้ำใจนะของคนมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าจะเป็นสิ่งของ

ล่าสุดเนี่ยได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท
บริจาคเข้าบัญชีการช่วยเหลือของรายการข่าวต้นสังกัดตัวเองนั่นแหละค่ะ
หลังมีการเปิดบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด
มีคนแชร์ภาพสลิปการโอนเงินของหนุ่มโป๊เป็นจำนวนมากเลย
โดยหลังจากนั้นนะคะแฟนคลับของเจ้าตัวเนี่ยก็เข้ามาสมทบเงินทำบุญนะ
แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับพระเอกคนนี้จำนวนมากเลยค่ะ
ก็หลายคนก็แชร์สลิปอันนี้เยอะ
แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมเยอะทีเดียวนะคะสำหรับหนุ่มโป๊ป
เอาไปดูอีกคนนึงค่ะวาวานิชารีคุณผู้ชม
คนนี้ก็ขอเป็นสะพานบุญแล้วกัน
ด้วยการออกมาช่วยเหลือมูลนิธินะคะเพื่อสังคม
วาวาเนี่ยโพสต์ภาพไอจีของตัวเธอเองนะ
ว่าเธอกำลังทำกล่องยางชีพ

เพื่อไปช่วยเหลือชุมชนต่างที่เดือดร้อน
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้านั่นแหละ
และหากใครนะอยากที่จะสมทบนะคะ
สามารถส่งยาสามัญประจำบ้าน
เจลแอลกอฮอลล้างมือหน้ากากอนามัย
นมกล่องนมผงเด็กผ้าอ้อม
เด็กพ่ออ้อมผู้ใหญ่อาหารแห้ง
หรือว่าสิ่งของจำเป็นอื่นก็สามารถติดต่อ

เดี๋ยวเธอจะเป็นสะพานบุญไปส่งต่อ
แล้วก็วาวยังบอกด้วยนะคะว่า
หากใครเนี่ยพอจะมีกำลังเหลือ

ก็สามารถโอนเข้าบัญชีตามที่ขึ้นอยู่ได้นะคะ
เพราะว่าเงินจำนวนนี้ทางมูลนิธิค่ะ
จะนำไปซื้อวัตถุดิบสำหรับการปรุงอาหารแจกนะจ๊ะ
ก็เพื่อที่จะทำนำไปมอบให้กับชุมชนต่างนั่นเองค่ะ
อย่างภาพที่เธอโพสต์เนาะ
ก็มีหลายที่ที่ต้องระแวดระวังอยู่

ทางด้านคุณแม่คนสวยกระแตสุพักษรค่ะ
ก็นำอาหารน้ำเครื่องดื่มไปมอบให้ตามจุดต่างเลยนะคะ
ว่าจะเป็นแคมป์คนงานรามคำแหงค่ะ
ครอบครัวของเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะได้ส่งอาหารและน้ำดื่มไปในจุดต่าง
ไม่ว่าจะเป็นแคมป์คนงานรามคำแหง
พักคอยผู้ป่วยวัดสะพานคลองเตยค่ะ
และจุดชุมชนต่างในจังหวัดนนทบุรี
ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน กล่องนะคุณผู้ชม

พร้อมกับขอบคุณผู้สนับสนุนที่ช่วยเหลือ
ของบริจาคเอาไว้ด้วยหลายท่านเลยนะครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนซีเขานะคะ
ก็คือคุณฮาน่าทัศนาวลัยด้วยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าครอบครัวของเธอนี่นะคะ

ให้สู้ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นั่นเองค่ะ
ก็ยังมีดาราอีกหลายท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ